คุณผู้ชมไหนดิฉันก็เอาบุญมาฝากคุณสองคนแล้วพาไปร่วมงานบุญอีกหนึ่งงาน
ยิ่งใหญ่มากอลังการมากเป็นงานบวชแบบไหนไปดูค่ะ
แต่ นี่คุณพระ พระ เห็นแบบนี้
ดูดูสั่นกัน
เขาไม่ได้สั่นเขาเต้น
รำหน้านาครำหน้านาครู้จักไหม นี่ไม่ได้สั่นเพราะหนาวนะคุณที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาแห่นาคอยู่ รู้จักครับ
เออก็เห็นนาคนั่งอยู่ข้างบนแต่ว่าบรรยากาศ
ไม่ค่อยคุ้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะเนี่ยคือบรรยากาศของงานแห่นาค
ภายในงานบวชที่ตำบลรำมศักดิ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ขบวนแห่เนี่ยคุณผู้ชมเขาสร้างความสนุกสนานฮือฮาเฮฮามาตลอดทั้งเส้นทางเลย
เจ้าภาพเขาจัดเต็มจัดใหญ่จัดหนักจัดโตโอ้โหอลังการ
คือเขาพาพ่อนาคขึ้นรถเกี่ยวข้าว
นี่คือรถเกี่ยวข้าวแล้วก็แห่มาอย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะ
ใครจะไม่ฮือฮาไม่ตกตะลึงได้ยังไง
แปลกใหม่ไม่เหมือนใครปกติเราเคยเห็นแห่นาคนี่ขี่ม้า
ช้างเคยเห็นนี่นั่งแห่มาบนรถเกี่ยวข้าว มันต้องมีที่มาที่ไป
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะเราไปถามมาให้คุณพี่สายทองระเบียบเป็นพี่สาวของพ่อนาคเนี่ยนะ
คุณพี่สาวเขาเล่าให้ฟังบอกว่า การที่นำรถเกี่ยวข้าวมาแห่นาคแบบนี้
ก็เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยเป็นชาวนา แล้วก็ซื้อรถเกี่ยวข้าวคันนี้มาใช้งานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ก็คือมีกินมีใช้ทุกวันนี้ได้เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวคันนี้ ครอบครัวก็เลยมีความคิดที่จะนำรถเกี่ยวข้าวเนี่ยมาทำรถแห่นาค ครับ
เพื่อเฉลิมฉลองและเสริมบารมีเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวตามความเชื่อนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศของงานบวชนะคะที่แปลกๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกัน
หลังจากนี้ใครอยากจะทำอะไรที่มันแปลกขออย่างหนึ่ง ส่งมาบอกหน่อย อะไร
ดิฉันเป็นคนชอบของแปลก
ชอบสะสมความแปลกเอาไว้ในร่างกาย

มีน่าล่ะมีแต่คนบอกว่าคุณนี่มันสวย

ก็หน้าหนาวปากแตกแต่หน้าแปลกกับดิฉันเอง